บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมาก
มันคือซุปตัวเดียวอันเดียว

คุณค่ะไม่ต้องเกาหัวแก๊ก
บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงจะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

ดูค่ะเครื่องเทศมาแน่น
แล้วนี่ตัวเดียวอันเดียวสุดพิเศษเลยในชามนี้

นี่คือเมนูซุปตัวเดียวอันเดียวของร้านสีก้อยฟ้าว
ร้านนี้ตั้งอยู่ภายในซอยศรีจันทร์ยี่สิบหกถนนศรีจันทร์
ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

เมนูนี้เป็นเมนูเด็ดของชาวอีสาน

ก็ทั้งตัววัวมันมีอยู่อันเดียว
ก็มันมีอันเดียวในตัวเดียว

มันมีสองหางก็ว่าไปเนอะ เออไม่ใช่หางวัวไม่ใช่หางวัวค่ะคุณเออ

หัวใจผมมีอันเดียวแล้วก็มอบให้ใครบางคนไปแล้ว

เออ

ถ้าใครนะชอบเมนูแบบนี้

เจ้าของร้านคือคุณกระสินคลังชำนาญค่ะ
เล่าแล้วก็สาธิตกระบวนการทำอย่างพิถีพิถัน
แล้วยังบอกอีกนะคะว่าคนสมัยก่อนเขาเชื่ออย่างนี้ค่ะคุณ
ว่าถ้าใครได้รับประทานแล้วจะปึงปังจะฟิตปัง

วิธีการปึงปังฟิตปังมันมีมากมายหลายวิธีนะครับ

มันไม่ได้มันเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าถ้าใครสนใจต้องสั่งล่วงหน้าด้วยเขาจะได้เตรียมไว้

ไม่ว่าจะเป็นก้อยก้อยเหนียวซุปหางวัวย่างไส้อ่อนย่างเสือร้องไห้ซอยจุ
อันนี้คืออะไรนะ อะไรจุนะ ซอยจุ ซอยจุ
มาหมดเลยพวกแนวอาหารป่าอะไรแบบนั้นนะคะ
ทุกวันลูกค้าจะมาทานเพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติ
และความสดของเนื้อวัวเขาปรุงกันแบบสดสดเนื้อเนี่ย
หวานฉ่ำยิ่งใครเป็นสายเนื้อนะโอ้โหคุณติดอกติดใจ
ผมว่านี่ไส้ย่างเขาน่าจะแห้งกรอบ น่ากินอะไส้ย่างอะ
บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยเอาสนอกสนใจไปขอนแก่นก็แวะไปที่ร้านได้
เปิดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ
โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ
ที่หมายเลขเราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ
นี่เรานำเสนอซุปตัวเดียวอันเดียวของร้านสีก้อยฟ้าวค่ะ